สามารถทำใบขับขี่ได้ขี่ มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมา แถม่ ไม่สวมหมวกกันน็อก ด้วย เออ เออ เออแม โอ้ โอ้โห สามข้อเลยอายุ ไม่ถึง ไม่มีใบขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามไม่สวมหมวกกันน็อก เยอะไปหมดอืม ลงโทษยังไง นี่ไง หลายกระทงเลยนะคะ คุณตำรวจทำยังไงไปดูคลิป

แต่ก็เป็นการลงโทษที่สร้างสรรค์ น่ารัก
คุณเห็นไหมลุกนั่งสิบครั้งเก้าคนไม่ได้มีนัยยะอะไรในทางตัวเลข

ให้ลูกนั่งสิบครั้งแบบนี้แล้วก็ให้สัญญาด้วยเกียรติของข้าค่าสัญญาว่า
ราชบุรีก็จะพูดเนอน่ารักนิดนึงข้อหนึ่งจะไม่ขับรถซิ่ง
ข้อสองไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนข้อสามจะรีบกลับบ้านไปกินข้าวกับพ่อกับแม่
อันนี้ไม่ใช่สุพรรณใช่ไหมไม่รู้เหมือนกัน
แต่น่ารักคุณเห็นไหมก็เป็นสร้างสรรค์ดีนะ
ทีนี้ตำรวจนี้ท่านนี้ชื่ออะไร
ร้อยตำรวจเอกรัฐภูมิโพศีดารองสารวัตรสืบสวนโรงพักเมืองราชบุรี
หัวหน้าตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์คือท่านเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าเมื่อวานสักประมาณช่วงเที่ยง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เจอเด็กกลุ่มนี้เก้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมาค่ะ
แล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อกมาบนถนนราชบุรีจอมบึง
เข้าทางวัดทุ่งน้อยตำบลหินกองอำเภอเมืองราชบุรี
พอเห็นแบบนี้แล้วเอาล่ะก็กลัวว่าเด็กจะได้รับอันตรายเลย
เรียกให้หยุดพอหยุดเสร็จปุ๊บก็สอบถามที่มาที่ไป
สุดท้ายก็ทำโทษเด็กด้วยวิธีสร้างสรรค์แบบนี้นะคะ
น้องคืออย่าเห็นว่าคุณตำรวจใจดีแล้วก็กลับมาทำอีกนะคะ
ก็โดนเตือนครั้งที่หนึ่งแล้วจำไว้แล้วก็อย่าทำอีกนะคะ
คนสุดท้ายเนี่ยตัวนิดนึงนั่น

เป็นห่วงเนอะช่วงนี้